ออกดอกสะพรั่งแบบนี้น่าชื่นอกชื่นใจสมกับที่ตั้งใจบำรุงจริง
แต่คุณผู้ชมค่ะเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้หนาวเย็นค่ะมีหมอกอีก
หมอกเนี่ยก็อาจจะทำให้ดอกมะม่วงร่วงได้

สิ่งแรกเลยที่เชื่อว่าหลายคนอยากรู้คือคุณภาพอากาศฝุ่นพิษเนี่ยเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นเข้าไปดูในแอร์วิชัลเลยนะคะ
ก็จัดอันดับของเมืองเมืองท่องเที่ยวเมืองใหญ่ที่มีฝุ่นละออง
ประเทศไทยกรุงเทพมหานครณปัจจุบันนี้นะคะอยู่ที่อันดับสิบสี่ของโลก
นอกเหนือจากนั้นในแถบปริมณฑลเองหลายพื้นที่เลยนะคะ
คุณผู้ชมที่ขึ้นแถบสีแดงวงกลมสีแดงขึ้นแถบกันเยอะเลย
แล้วก็ไม่ใช่แค่วันนี้คาดการณ์ว่าวันพุธจะหนักกว่านี้ด้วย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราจะสังเกตเห็นกลุ่มเมฆนะคะที่พาดผ่านทางตอนกลาง

เรื่องของกระแสลมก็ยังพัดมาหลากหลายทิศทางนะคะ
แน่นอนเลยก็คือมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมภาคตะวัน
เฉียงเหนือตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็น
ขณะที่ยังคงมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนนะคะ
เอาความหนาวจากฮีมาลัยเข้ามาปกคลุม
ทำให้ภาคเหนือหนาวถึงหนาวจัดบางพื้นที่

ทำให้ระยะนี้ยังคงมีฝุ่นละอองอยู่มากนะคะ
ขณะที่ภาคใต้เริ่มมีฝนบ้างแล้ว

ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ

แล้วก็มีหมอกในตอนเช้าค่ะ

อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นนะคะ
ช่วงนี้มีเมฆบางส่วนมีหมอกในตอนเช้า
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนั้น
มีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ถ้าฝั่งอ่าวไทยก็แถบจังหวัดชุมพรลงไป
ถ้าฝั่งอันดามันก็ระนองภูเก็ตแล้วก็พังงานะคะ
กรุงเทพมหานครเช้านี้มีเมฆบางส่วนมีหมอกตอนเช้านะคะ
แล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของค่าฝุ่นละอองที่เป็นพิษนะคะ
เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพทั้งผิวพันธ
ระบบภูมิต้านทานแล้วก็ระบบทางเดินหายใจด้วย
ขณะเดียวกันนะคะยังส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตรด้วย
อาจจะทำให้พืชแคะการเติบโตไม่เต็มที่
หรือว่าถ้าเป็นยอดดอกมะม่วงแบบนี้ก็อาจจะทำให้ร่วงได้
เพราะว่าหมอกมันจะมีความเค็มด้วยแล้วก็มีฝุ่นพิษด้วย
เพราะฉะนั้นพ่อแม่เกษตรกรพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็อย่าลืมนะคะ
ก็ระวังดูแลพืชผลการเกษตรให้ดี
อย่าลืมค่ะนี่เหมือนที่ดิฉันนะคะให้พี่น้องเขามาช่วยฉีดยา
พ่นดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยให้เต็มที่
มาแล้วจัดการได้เลยนะพี่นะ
เดี๋ยวจะให้อาหารกระต่ายรอเลยละกัน
เอาเลยจ้ามาเลยลูกมาเลยมามามามามา
น่าเอ็นดูลูกแม่